ครับ แม้ว่าความสัมพันธ์อดีตพระกาโตะกับนางสาวตองจะจบลงไปแล้ว
แต่เรื่องราวระหว่างทางยังไม่จบครับปปฮะ
เรียกทั้งสองคนมาให้ปากคำคาดว่าจะมีความชัดเจน
เรื่องเบิกเงินวัดเนี่ยในสองวันนี้ฮะ
นี่แหละครับตำรวจกองกำกับการขออภัยครับ
กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
ไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของอดีตพระกาโตะนะครับ
ตอนเป็นพระลูกวัดวัดเพ็ญญาติเนี่ยที่อำเภอชวางนะครับ
ว่าเบิกเงินออกไปอะไรยังไง ไปเข้าพบนางสาวพีทยาทองเสพีนะครับ
ท่านผอสำนักพุทธนครศรีธรรมราชนี่แหละ
เบิกจ่ายเงินของวัดต่างที่ นะฮะสังกัดขึ้นตรงกับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
จากนั้นก็ไปที่วัดเพ็ญญาติครับ
ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของวัดเพื่อรวบรวมหลักฐาน
แล้วตรวจสอบการแต่งตั้งอดีตพระกาโตะเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
ว่าเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
แล้วก็เชิญนายบำรุงยอดมณีอบตกะเปียด
นายกอบตกะเปียดเนี่ยเป็นคนกลางที่รับเงินจากอดีตพระกาโต
เอามาคืนวัดเนี่ยนายสันติจงราชหรือว่าช่างบ่าว
แล้วก็นายโชคดีนุมาตรกรรมการวัด
ไปให้ข้อมูลการเบิกจ่ายเงินของวัดด้วย
ว่ามันเป็นไปตามระเบียบและชอบด้วยกฎหมายไหม
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วนะครับ
ท่านผู้ประคับการปปเนี่ยนะฮะ
ก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปบอกว่าสองวันชัด
เข้าข่ายความผิดไหนข้อหาไหนบ้าง
เบิกจ่ายเงินของวัดของอดีตพระกาโตะเนี่ย
ความผิดสำเร็จแล้วนะเป็นอาญาแผ่นดินนะ

เข้าข่ายความผิดตามมาตรา๑๔

กรณีถ้ามีหนังสือแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสนะ
แต่ถ้าไม่มีหนังสือล่ะไม่มีหนังสือ
มันก็จะเข้าข่ายสนับสนุนให้มีการกระทำความผิดอีก

นางสาวตองเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ปากคำด้วย

อดีตพระกาโตะอาจจะตกเป็นเหยื่อ
จะเข้าข่ายกันโชคทรัพย์ไหมถูกกันโชคทรัพย์ไหม
นะครับเอาลองฟังท่านอธิบายหน่อยฮะ
พระกาโตะเนี่ย มองด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้ นะคือคือคือคือเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เขาอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้นะครับถึงจะทำความผิดด้วย แต่ แต่ที่ทำไปเนี่ย เขาเกิดจากอะไรถ้าเกิด มีอะไร
พาดพิงไปถึงศรีกาตองดูแล้วมันเป็นหมิ่นเหม่ที่ไป
การกรรโชกทรัพย์ เดี๋ยวก็จะ
เขาสอบปากคำทั้งหมด
ทั้งพยานส่งไปที่โรงพักที่
เกิดเหตุ ต้องดำเนินคดีในส่วนนั้นไป
นี่แหละค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เกี่ยวยงไปถึงนักข่าวท้องถิ่น

ที่บอกว่าให้นักข่าวเพื่อที่จะปิดข่าวนี้
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีพระย้อยแล้วก็นักข่าวท้องถิ่น

ก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจในเรื่องนี้ค่ะ
พระธวัฒน์จักรวโรหรือว่าพระย้อย
ซึ่งเป็นผู้ที่นำคลิปอดีตพระกาโตะกับศรีกาตองมาเผยแพร่
พร้อมกับนายภัยทูลอินทศิลานักข่าวท้องถิ่น
ที่ถูกพาดพิงว่ารับเงินสามแสนบาท
วันนี้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สพเมืองนครศรีธรรมราชในฐานะพยานค่ะ
ย้อยบอกว่าตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
เพราะตนมีความเชื่อมโยงกับพระคนกลาง
แต่จะเชื่อมโยงยังไงก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปแล้ว
ยืนยันค่ะว่าไม่ได้อิจฉาอดีตพระกาโตะ
เพียงต้องการปกป้องพุทธศาสนา

พระย้อยเนี่ยมีการถูกขุดคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศรีกา
ก็ยืนยันว่าศรีกานั้นเป็นภรรยามารับไปหาหมอ
ตนเองมีใบรับรองแพทย์ยืนยัน
ขอสังคมอย่าขุดประเด็นเก่าก่อนบวชขึ้นมา

ถ้ามีพฤติกรรมแบบกาโตะจะพิจารณาตัวเองและศึกแน่นอนนะคะ
ย้อยบอกว่ารู้แล้วล่ะว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องการขุดคุย
แต่มั่นใจว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ตอนนี้สภาพจิตใจดีไม่กังวลหรือเครียดค่ะ
ส่วนการลาศิกขานั้นอยู่ระหว่างตัดสินใจ

และสิบสี่พฤษภาคมจะครบรอบวันที่ลูกเสียชีวิต

เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ย้อยบอกว่าไม่มีใครสั่งให้พูดในรายการ
ตนไม่รู้จักส่วนตัวกับพระดอน
ไม่เคยถูกติดต่อเพื่อนำเงินมาปิดเรื่อง

ไม่ทราบจริงว่าตอนนี้อยู่ที่ใครค่ะ
จะลาสิกขาเองเลยครับรู้ตัวครับถ้าว่าผิดนะครับ อืมอย่างที่หลวงพี่เคยไปออกรายการแล้วก็ ทางช่องสามแล้วหลวงพี่ก็บอกว่าหลวงพี่มาบวชเนี่ยเพราะว่าลูก ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับบวชให้ลูกเพื่อที่ลูกเสียครับ

ได้สมเจตนาจะศึกวันไหนก็ศึกวันไหนได้หมดเลยครับ
เพราะว่าทำบุญครับบวชทำบุญนะครับ
ไม่ได้มีเจตนามาหวังเป็นเจ้าวาดหรือว่าเป็นอะไร
คือบวชเอาบุญครับทำทุกอย่างครับ
ขณะที่นายภัยทูลค่ะนักข่าวท้องถิ่นนะคะ
ก็ยอมรับว่าพระดอนไปหาเพื่อคุยเรื่องข่าวจริง
แต่ตนยืนยันว่ายังไงก็ต้องนำเสนอตามข้อเท็จจริง
แล้วนายภัยทูลก็บอกว่าขอให้หยุดโจมตีพระย้อย
เพราะเป็นพระดีและชีวิตน่าสงสารค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงพระดอนใช่ไหมพระดอนที่ถูกกล่าวหาแล้วกัน
ว่าเป็นคนกลางจะต้องเอาเงินไปจัดแจงเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าหนี้มาทวงอีกรายแล้วครับ
เป็นค่าจ้างทำสาราทรงไทยที่กุฏิหนึ่งแสนบาท
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่สพเมืองนครศรีธรรมราชครับนายสุเมธมากรัก
อายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างฮะ
นำเอกสารหลักฐานสัญญาหรือหลังคาสาราทรงไทย
แล้วก็การต่อเติมหลังคากุฏิของพระครูวินัยทรสุวิจักรหรือพระดอน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออกอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาบันทึกแจ้งความลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
องพันหกสิบสาม นะครับเอามาแจ้งความกับตำรวจเพิ่มเติมที่นี่
นายสุเมฆบอกว่าปีหกสามเนี่ยพระดอนมาว่าจ้างนะครับ
ให้รื้อต่อเติมหลังคาทรงไทยภายในวัดวังตะวันออกในราคา สองแสน บาท
กระทั่งงานรับเหมาหรือต่อเติมสาราทรงไทยแล้วเสร็จ
แต่พระดอนยังค้างอยู่อีกหนึ่งแสนบาทจนถึงทุกวันนี้แหละ
ที่ผ่านมาพยายามทวงถามหลายครั้งแต่ถูกบ่ายเบียงครับ
พระดอนองค์นี้ได้มีเหลืองเกี่ยวกับไม่ดีในประเทศไทยให้ไม่มีสักครั้งที่ทำกับผม
หรือว่าที่ทำกับคนอื่นไว้ บังเอิญเทวดาฟ้ามีตา
ได้เกิดขึ้นแล้วนะบัดนี้ ผมดีใจเกิน
พวกนี้ถึงดีใจมากกับความจริงเปิดเผย
ประชาชนเห็นลูกเห็นลืมตาเร็ว
ผมได้ใบใจได้ลำบากครับผม ครับอยู่ว่าต้องเก็บกดมาตลอด
แต่ว่าตำรวจ พิจารณาแล้วบอกคดีนี้มันเป็นคดีทางแพ่งน่ะ
ที่ไม่จ่ายค่าจ้างตามสัญญาเนี่ยมาแจ้งความไม่ได้นะ

แนะนำผู้เสียหายไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากพระดอนเองนะครับ

อะต่อด้วยเรื่องนี้